อลังมากค่ะล่าสุดออกมาเผยข่าวดีนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะโคจรมาปะกับนางเอกสาว
คิมเบอร์รี่อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะจ้า นี่แหละค่ะเตรียมมาโคจรร่วมงานกัน
อีกครั้งนะคะสำหรับพระนางที่หลายคนเฝ้ารออย่างหนุ่มหล่อเจมมาแล้วก็สาวคิมเบอร์รี่นะคะ
ซึ่งหนุ่มเจมส์เนี่ยเขาออกมายอมรับว่าเร็วนี้กำลังจะมีผลงานชิ้นใหม่คู่กับฝ่ายหญิง
แต่ว่ายังไม่ขอบอกรายละเอียดอะไรนะคะอยากจะให้ทุกอย่างชัดเจนกว่านี้อีกสักหน่อย
แต่ยังไงก็ตามพระเอกตาตีเขายอมรับว่ารู้สึกดีใจที่จะได้ทำงานกับสาวคิมเบอร์รี่อีกครั้ง
ส่วนที่หลายคนแอบแซวว่าจะต้องขออนุญาตหวานใจตัวจริงอย่างหนุ่มหมากปรินหรือไม่นั้น
เจ้าตัวตอบใสเชื่อว่าอีกฝ่ายน่าจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องงานจ้า
มีครับมีงาน กับคิมครับผมแต่ว่าผมยังยังบอกไม่ได้ต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนบอกครับว่าเป็นงานชิ้นอะไรครับผม
ยังบอกไม่ได้จริงๆครับรอแป๊บเดียวครับอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็รู้แล้วครับผม
จริงผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่เป็นการ เป็นเรื่องดีนะครับที่ที่ได้กลับมาร่วมงานกับ คิมอีกครั้งหนึ่งครับดีใจครับดีใจที่ที่คนดูชอบแล้วก็รอ
รอดูครับผม จิ้นกับคิมต้องขออนุญาตพี่หมากไหมคะ ผ
เชื่อว่าเขาพี่หมากเขาเข้าใจครับเพราะว่าเรื่องงานแล้วอีกอย่างเขาเราก็เป็นแค่คู่ในจอใช่ไหมของเขาคือแบบเป็นอย่างที่เขาบอกครับเป็นคู่จริงครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เราก็ยังไงคือเขาเข้าใจอยู่แล้วครับ